มีคำตอบให้คุณผู้ชมค่ะเรื่องของกระเป๋าของคุณแตงโม
อืมกระเป๋าใบที่คุณตังโมถือไปวันที่เกิดเหตุนะคะ
ครับเป็นกระเป๋าสารสีน้ำตาลก็จะมีผู้สีดำดำเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูภาพอันนี้คือก่อนที่จะลงเรือนะคะก็คุณแตงโมจะมีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่ง
ตอนรถมาถึงอู่เอ็นบีซี อันนี้เรามีคำตอบให้เรื่องของกระเป๋า
เราไปถามคุณฮิปโป ที่เป็นทั้งเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นผู้จัดการของคุณแตงโมด้วยค่ะ ครับ
ครับ คุณฮิปโปบอกว่ากระเป๋าของคุณตังโมไม่ได้หายไปไหนค่ะ เอาไม่ได้หายเหรอฮะ
ไม่หายตอนนี้อยู่ที่บ้านของคุณแตงโมบ้านปิดเอาไว้คุณแม่ไม่ได้ให้เข้าไปในบ้าน
เพราะว่ากระติกเขาเอากลับมาค่ะ กระติกเขาถือกลับมาแล้วเก็บเอาไว้ที่บ้านของคุณตังโมค่ะ อ๋อครับ
คุณฮิปโปบอกว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าสารสีน้ำตาลมีผู้ดำติดเอาไว้รอบใบ
เป็นใบเดียวกันกับที่คุณเบิร์ตโพสต์ที่สนามบินทริปที่ไปเที่ยวภูเก็ตกับคุณแตงโมค่ะ ครับ
ใบเดียวกันเลย คือในคืนที่เกิดเหตุนี่นี่ใบนี้นะคะ นี่นะฮะ
เราวงกลมสีแดงแดงเอาไว้ให้ใบนี้ คือคุณฮิปโปบอกว่าคืนที่เกิดเหตุนะคะ
กระเป๋าใบนี้มีโทรศัพท์มือถือ มีกุญแจรถ มีกระเป๋าสตางค์ ครับ
มีกระเป๋าเครื่องสำอางมีรองเท้าสารสีน้ำตาลอีกสองคู่
หลังจากที่คุณแตงโมตกเรือ คุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวรวบรวมของทั้งหมด
เอาไปไว้ที่บ้านของคุณแตงโม แล้วคุณแม่พนิดาก็เข้ามาดู
คุณแม่เนี่ยส่งมอบโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมให้กับตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว
ครับอย่างอื่นเนี่ยก็เก็บเอาไว้ที่บ้าน คุณฮิปโปให้ข้อมูลว่าคุณแตงโมไม่ใช่คนติดหรูอะไร
กระเป๋าที่ใช้ก็ดูสิคะเป็นเรียบง่ายเป็นสไตล์ที่ชอบ
แต่กระเป๋าใบนี้คุณตังโมรักมากนะคือจุของได้เยอะ ครับ
เวลาไปไหนมาไหนไปกองถ่ายไปทำงานก็จะถือกระเป๋าใบนี้ตลอดค่ะ
เป๋าที่ที่เป็นของโมใบใหญ่อะค่ะคือคือตอนนี้มันอยู่ไหนบ้างเอ่ยคะ
อยู่อยู่ที่บ้านโมนี่แหละค่ะเพราะว่าเหมือนในเหตุการณ์เหมือนที่ทางทางทางกติกเล่าให้ฟังนะ
ทางคุณกติกเล่าให้ฟังว่า ก็คือเสร็จแล้วเขารวบของ เก็บมาหมดแล้วของโมอะค่ะ
ที่เป็นของส่วนตัวโมอะมาไว้ที่บ้านอืม
ก็ดังนั้นวันที่เราเข้าไปในบ้านนะคะที่ไปพร้อมกับคุณแม่
ก็จะเจอกระเป๋าสีน้ำตาลด้วย ในกระเป๋าจะมีรองเท้าสองคู่
รองเท้าแบบรองเท้าสาสีน้ำตาลอะนะคะ

มีอุปกรณ์เออกระเป๋าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกระเป๋า
แต่อันนี้ไม่ได้เช็คเรื่องเงินสดว่ามีเท่าไหร่ นี่
แต่เหมือนกับเพื่อนสนิทคุณตังโมก็โพสต์เหมือนกันใช่ไหมค
ตามหาผ้าว่าใครเจอเนี่ยเดี๋ยวจะให้สามหมื่น

เคลียร์นะฮะคุณฮิปโปยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้หายไปไหน
ใช่ค่ะแต่เรื่องผ้าเนี่ยยังไม่มีใครเห็นจริง

ทีนี้ท่านผู้ชมครับเรื่องผ้าลูกไม้สีขาวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นเบาะแสได้ไม่ได้อย่างไรนะ

จำอาจารย์เจได้ไหมฮะเจจักรินนะฮะทุกผู้ชมครับ
ถ้าจำได้ตั้งแต่วันที่พบร่างคุณแตงโมในวันนั้น
ก่อนจะเจอร่างกันมีคนเอาเครื่องเส้นไหว้แล้วก็บทสวดเนี่ย
แล้วก็จดหมายถึงเพื่อนของคุณแตงโมเนี่ยไปบอกวิธีการตามหาก็คือคนนี้ฮะ
ก็คือคุณเจจักริน วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย ได้ไปคุยกับคุณเจจักรินนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าได้สิ่งที่ทิ้งคืออะไรบ้างคงไม่ใช่แค่ขวดวายกับแก้วหรอกมีอีก
บอกว่าผ้าขาวอยู่ตรงจุดที่ทิ้งขวดวาย ชาวโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเรื่องปมการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เราไปถามคุณเจจักรินบ้านพักอยู่แถวลำลูกกานะฮะวันนี้อยู่ที่บ้านพอดีเลยนะครับบอกเอ๊ะมันยังไงกันเขากำลังตามหากันนะเนี่ย
ผ้าลูกไม้สีขาวของคุณแตงโม มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงกัน แล้วบอกว่าอยู่แถวจุดที่ทิ้งขวดไวน์เนี่ยมันยังไงเดี๋ยวลองฟังนะฮะลองฟังคุณเจจักรินนะครับ
ผมมันนึกภาพภาพตอนที่ที่เห็นเธอเดินไปหลังเรือเธอไม่ได้ผูกผ้าขาวผ้าขาวมันอยู่บนเรือ ผ้าขาวมันอยู่บนเรือแต่สิ่งที่ผมเห็นคือเขา ใช้ผ้าขาว ห่อแก้ว อ่าฮะซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาได้แก้วแล้วหรือยังอันนี้ผมเห็นแบบนั้นนะผมก็พูดตามตรงแบบนั้นนะ ผ้าที่มันหายไปคือผ้าขาวคือใช้ผ้าขาวน่ะห่อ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
ผ้าตรงที่ทิ้งแก้วและขวดไวน์เนี่ยผมไม่สิ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นคือเห็นตอนโยนตอนนั้นนะครับ อ่าแล้วก็เขายังได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณแตงโมมาหา
อะไรประมาณอย่างนี้ด้วยนะ อ่าแล้วก็เนี่ยฮะบรรยายอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลย ลองฟังดูนะฮะ
เห็นการโดนลวนลามบนเรือมีตามนิทานนางฟ้าตกน้ำผมเลย
นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ เธอไม่ได้ ไม่ได้ลื่นและจมหายไปเลย
นั่นต่างหากที่เธอกำลังจะสื่อให้ทุกคนรู้ว่าเธอพยายามเรียกร้องให้คน
ช่วยแล้ว แต่ไม่มีใครช่วยเธอ อันนั้นต่างหาก
นะครับ ที่ที่เจอนั่นคือผมถึงมองว่าถ้าตกน้ำแล้วเสียชีวิต
ให้ข้อมูลจนเจอร่างคุณแตงโมเราก็เลยถามว่าคดีของ
คุณแตงโมเนี่ยตกลงจะจบช้าหรือเร็วอย่างไร

บอกว่าตำรวจบอกว่าจะสรุปได้ในสิ้นเดือนนี้มีนาคมนี้
คุณเจจักรินบอกว่าวันที่ สิบสองถึงสิบสาม เดือนหน้านะฮะ

วันก็จะมีอีกแล้วมีอีกหกสิบวันอะไรประมาณอย่างนี้

เขาบอกว่าก็ใช้ชีวิตพายเรือ หาปลาตอนกลางคืนตามปกติ
อยู่วันที่เจ็ดหลังจากเจอร่างคุณแตงโมมาแล้วเนี่ย
กำลังหวานแหวางตะข่ายดักปลาอยู่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
พอได้ยินเท่านั้นแหละลุงนิดก็บอกว่าแกก็เชื่อว่าอาจจะใช่

ค่ะ ผมได้ยินเสียงร้องสามฮือ ผมจำน้ำเสียงได้เลยว่าเป็นคุณแตงโม
จำได้เลยผมถอยเรือเลย นี่ ที่เกิดเหตุที่ลุงนิดได้ยินเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุประมาณกี่วันแล้วประมาณ อาทิตย์ฝ่าได้แล้วใช่ ใช่ จำเสียงเขาได้
ผมจำน้ำเสียงพี่เขาได้อะ
อันนี้ที่เขาเล่าเป็นเกร็ดเพิ่มเติมมานะฮะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของบาดแผลที่ขาของคุณตังโม
ที่ขาด้านขวานะคะก็คือทางด้านในของขาเลย
อันนี้สำคัญว่าแผลเกิดจากอะไร แผลเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อืม ครับ
จำได้ใช่ไหมคะว่าเมื่อวานนี้ที่เราเล่าคุณผู้ชมไปอะค่ะว่าเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีของคุณแตงโมแพทย์นิติเวชเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่แพทย์หน่วยงานภายนอกที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมสี่หน่วยงานเขานัดกัน นำเนื้อหมูสองตัวมาทดลอง แล้วก็นำเรือเนี่ยค่ะไปทดลองเลย เขามีการแล่ชั้นผิวหนังของหมูที่มันแข็งออกไปก่อน หาจุดที่ใกล้เคียงกับผิวหนังมนุษย์ ครับ

บาดแผลมีลักษณะเฉพาะคำนี้จำได้ใช่ไหมคะที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์พูดนะคะ บาดแผลมีลักษณะเฉพาะ ครับ
ถ้าหากว่าเนื้อหมูแช่อยู่ในน้ำขอบแผลก็จะยุ่ย
เพราะว่าแรงฟันของใบพัดที่หมุนทำให้เกิดร่องรอยเฉพาะนี่ค่ะ
แล้วทดลองกันเมื่อวานวันนี้มีการแถลง
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แถลงผลการจำลองสถานการณ์เสมือนจริงเมื่อวานนะคะ
ว่านำบาดแผลที่ได้จากเนื้อหมูไปเปรียบ
เทียบกับบาดแผลของจริงที่ขาของคุณแตงโม
แล้วตอนนี้ที่เขาจำลองเหตุการณ์ทุกอย่างไปอยู่ในสำนวนหมดแล้วค่ะ
มีการจำลองเอาเรือจริงไปวิ่งในน้ำ
ให้เจ้าหน้าที่ที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกับพยาน
อยู่บนเรือห้าคนประจำจุดตามที่พยานกล่าวอ้าง
แล้วจำลองขับเรือด้วยความเร็วให้มันใกล้เคียงกับตอนเกิดเหตุมากที่สุด
มีการเอียงมุมเชิดหัวเรือให้มันใกล้เคียงกับสถานการณ์มากที่สุด
เพื่อที่จะดูว่าใบพัดเรือเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำแบบลึกตื้นขนาดไหน ครับ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลายอย่างรอผลนะคะ
ประมาณอีกสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์
หลังจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการสรุปคดีแล้วค่ะ
หมายความว่าระหว่างการรอเนี่ยค่ะตำรวจก็ยังต้องตรวจสอบพยานหลักฐานทุกอย่าง
ที่มีความน่าเชื่อถือและมีประโยชน์กับคดี
ดังนั้นสรุปก็คือจากการทดลองเสมือนจริงเมื่อวานนี้
นำเนื้อหมูไปทดลองนำเรือไปทดลอง
แล้วก็ลองเอาใบพัดมาให้มันโดนกับเนื้อหมูอะค่ะ
คือตำรวจบอกว่าบาดแผลมันใกล้เคียงกับบาดแผลที่ขาของคุณตังโมมากนะคะ
ใกล้เคียงกับใบพัดเรือที่สุดเลยค่ะ
นี่ค่ะเหมือนกับแผลที่ขาของคุณแตงโมก็จะลักษณะคล้ายกับตัวเอส
ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เรา ได้คุยกับ
หมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีนะฮะ
ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช
ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไปหาหมอหมูอีกครั้ง
หลังจากเมื่อวานเนี่ยบอกเรื่องร่องรอยว่าถ้าแบบนั้นจะเป็นลักษณะโดนอะไรแบบไหนยังไง
เนติชาวผู้สื่อข่าวของเราซื้อเนื้อหมูไปเลย
บอกแม่ค้าบอกขอแบบที่ดูใกล้เคียงกับผิวหนังแล้วก็เนื้อมนุษย์มากที่สุด

นี่นะฮะทีแรกไปตลาดมาก่อนนะครับ
เพื่อจะได้ทดสอบร่องรอยบาดแผลกับเนื้อหมูในทางนิติเวทย์
จะได้ดูร่องรอยของบาดแผลแล้วก็เนื้อเยื่อนะ
จะได้ลองเปรียบเทียบกับวัตถุพยานในที่เกิดเหตุว่าร่องรอยของบาดแผลเนี่ย
มันน่าจะใกล้เคียงกับวัตถุอะไร
เพราะโดยปกติหากดูจากบาดแผลแล้วให้บอกเลยว่าเป็นวัตถุอะไรเนี่ย
มันไม่สามารถทำได้มันต้องมีการเปรียบเทียบ
นี่คุณเนติชาวซื้อเนื้อหมูไปเลยนะฮะ
ซื้อเนื้อหมูที่ตลาดนะครับเอาไปให้หมอหมูพอดีเลย
ชื่อเล่นของอาจารย์วิทยาศักดิ์ นี่ฮะ
ทดสอบเปรียบเทียบให้หน่อยร่องรอยบาดแผลจาก
วัตถุสามอย่างก็คือมีดทำครัวมีดผ่าตัดทางการแพทย์

ใบพัดนี่เอามาแทนใบพัดเรือ
เพราะลักษณะมันจะใกล้เคียงกัน
ว่าแต่ละชนิดบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าโดนเนื้อ
คนเนื้อมนุษย์เนี่ยเอาเนื้อหมูมาแทนเนี่ย
มันจะเป็นแบบไหนอันนี้เชิงทฤษฎีนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้หมายความว่าบาดแผลคุณแตงโมจะโดนจากอะไรนะฮะ
มีดผ่าตัดทางการแพทย์ก่อนอันนี้พัดลมนะ เริ่มจากมีดผ่าตัด
ทางการแพทย์เป็นมีดที่มีความคมกว่ามีดทั่วไปหากผิวหนัง
ของคนหรือว่าเนื้อหมูเนี่ยไปสัมผัสกับวัตถุชนิดนี้ อาจารย์
มีดทำครัวแม้ว่าความคมอาจจะไม่เท่ามีดผ่าตัดแต่ร่องรอย
บาดแผลจะคล้ายกันคือมีความเรียบเหมือนกันแต่หากเอาแว่น
ขยายมาส่องดูตรงขอบบาดแผลเนี่ยจะเห็นร่องรอยที่ต่างกัน
เพราะแผลเนี่ยจะมีรอยถลอกเล็กน้อยนี่นะฮะ
สุดท้าย ลองแบบที่ใกล้เคียงกับใบพัดเรือที่สุด
เราก็เอาใบพัดของพัดลมนี่แหละมาแทนใบพัดเรือ
พอลองเอามาทำการทดสอบตามสมมุติฐานนะครับ
สมมุติว่า ถ้า ศพ ลอยหาใบพัดเรือถ้ามีคนตกเรือ
แล้วจะเสียชีวิตหรือยังไม่เสียชีวิตก็ตามเนี่ย
ถ้าลอยไปหาใบพัดเรือในลักษณะแนวตั้ง
น้ำอาจจะมีการดูดร่างเนี่ยเข้าไปหาใบพัดเรือ
เมื่อใบพัดกระทบกับผิวหนังจะทำให้เกิดการตัดและเกิดบาดแผล
ซึ่งมันจะต้องเกิดมากกว่า สองถึงสาม แผล เพราะมันเป็นใบพัดที่หมุน
ส่วนอีกสมมุติฐานต่อมาหากร่างเนี่ยลอยมาในแนวนอน
ขวางทางเรือใบพัดจะไปตัดกับบาดแผลเพียงหนึ่งครั้ง
ทำให้เกิดเพียงหนึ่งบาดแผลลักษณะจะคล้ายกับ ที่พบที่ ขาด้านขวาของคุณแตงโม
ที่ต้นขาด้านในแต่ในเหตุการณ์จริงอาจจะเกิดกี่บาดแผลก็ได้นะครับ
อันนี้เราสมมุติฐานตามหลักทฤษฎีนะครับต้องขึ้นอยู่กับลักษณะท่าทางของร่างกายในตอนนั้นด้วย
ที่มาเจอกับใบพัดเรือในตอนนั้นนะครับ
สมมุติว่าเป็นใบพัดอย่างนี้นะครับมันจะต้องทำให้เกิดบาดแผลนะครับ
บนร่างกายเนี่ยเป็นลักษณะหลายบาดแผล แล้วขนานกัน นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลักษณะแบบนั้นเนี่ยลองยกตัวอย่างว่าอันนี้คือลักษณะของขาของมนุษย์แล้วกันนะครับ
นี่เป็นขา นะครับลักษณะของเรือเนี่ยวิ่งเข้ามานะครับวิ่งเข้ามา
พอเรือวิ่งเข้าหานะครับแล้วมีการปัก มันจะมีการปักครั้งที่หนึ่งครับ
แล้ววิ่งต่อครับตักครั้งที่สองครับวิ่งต่อตักครั้งที่สาม
มันก็จะเป็นลักษณะเส้นที่ขนานกัน นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ครับ
ถ้าเกิดเป็นลักษณะของขาอยู่ทางด้านอย่างนี้แต่การหมุนปัดมันเป็นหมุนอีกมิติหนึ่ง นะครับ
หมุนอีกมิติหนึ่งหมายความหมุนอย่างนี้ หมุนเข้ามานะครับหมุนเข้ามา
มีลักษณะการหมุนเข้ามานะฮะแล้วก็ตัด
พอตัดครั้งที่สอง มันเลยแล้วฮะ มันผ่านเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบาดแผลเพียงหนึ่งเดียวก็ได้
ก็คงจะเอาไปประกอบสำนวนคดีหรือว่าเอาไปพิจารณาดูว่าความน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะหนึ่งประเด็นไฮไลท์ของวันนี้ก็คือกรณีสองผู้ต้องหาจากเรื่องนี้
โยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตต้องไปรายงานตัวกับตำรวจสพเมืองนนทบุรี
เขามากันเมื่อตอนบ่ายนะคะนั่งรถกระบะของวัดท่าไม้มารายงานตัวค่ะ
นี่ค่ะก็มาจากธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่ราชบุรี
ก็แต่งกายด้วยชุดขาวโกนศีรษะใส่รองเท้า
ตำรวจก็มาคอยรับตัวนะคะครับนี่กำลังจะลงจากรถแล้วนี่ค่ะ
ทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามทั้งสองคนประเด็นที่แม่ของคุณตังโมบอกว่า
ก็ทางโยคีปอรับปากกับแม่ว่าถ้าปฏิบัติทำเสร็จหรือบวชเสร็จเนี่ย
จะสารภาพความจริงทั้งหมด แต่ทั้งสองคน ไม่ตอบคำถามอะไรนะคะ
เหมือนกับว่ายังอยู่ระหว่างการปิดวาจาแบบนี้ค่ะแล้วก็รีบไปที่ห้องสืบสวน
รายงานตัวกับตำรวจ ใช้เวลารายงานตัวกับตำรวจประมาณสี่สิบห้านาที
หลังจากนั้นพอออกมาจากห้องก็เดินทางกลับนะคะคือนักข่าวก็พยายามจะถามอีก
แต่ทั้งคู่ก็ปิดวาจาจริงไม่พูดอะไร แล้วก็ขึ้นรถตู้สีขาว

ถามว่าการรายงานตัวในครั้งนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่ามีเงื่อนไขในการประกันตัวเพิ่มเติมค่ะ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
เงื่อนไขในการประกันตัวครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็คือ
ยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานและห้ามข่มขู่พยานใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้ได้มีการเพิ่มเงื่อนไขในการประกันตัวจากเดิม
ที่ให้รายงานตัวทุกสิบสองวันเป็นทุกห้าวัน
ทุกห้าวันต้องมานะ ถี่ขึ้นค่ะแจ้งที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วย
ครับห้ามเดินทางออกนอกประเทศด้วย
ถ้าห้าวันก็หมายความว่าหลังจากนี้ทั้งคู่ก็ต้อง
รายงานตัวกับตำรวจอีกครั้ง ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ
ก็วันจันทร์หน้า ใช่ค่ะก็จะถี่ขึ้นค่ะ
จะมีการเปิดเผยความจริงอะไรอย่างที่คุณแม่คุณตังโมบอกหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็รอดูว่าตำรวจจะมีการปิดคดีเร็วนี้
เหมือนทนายเดชาบอกหรือเปล่านะคะ